คือวันนี้ต้องติดตามกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่แล้วก็เป็นเหตุสลดด้วย
เป็นรถบัตรที่บรรทุกคณะกฐินตั้งใจจะไปทำบุญ
อีกสี่กิโลเมตรเนี่ยจะถึงวัดที่จะไปทำกระถิ่นอยู่แล้วนะคะ
ปรากฏเป็นจังหวะขับข้ามทางรถไฟ
รถไฟที่เป็นขบวนบรรทุกขบวนสินค้า
ขับมาพอดีแล้วคือเบรกไม่ทันนะคะ
พุ่งชนเนี่ยรถบัสขาดกลางลำเลย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทันทีสิบแปดศพด้วยกันค่ะ

เนี่ยนะคะเดี๋ยวรอผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากในพื้นที่เพิ่มเติม
เพราะว่าอาจจะมีคลาดเคลื่อนเรื่องของจำนวนของผู้เสียชีวิต
เนื่องจากว่าสภาพศพบางศพเนี่ยนะคะต้องขออภัย
ขาดสองท่อน บางศพศีรษะขาดก็เลยไม่สามารถรู้ได้ว่าเอ๊ะศพที่แยกส่วนกันเนี่ยค่ะใช่ ค่ะ

แต่ว่าตัวเลขล่าสุดในส่วนของผู้เสียชีวิตเดี๋ยวรอการรายงานสดเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง

เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดบริเวณทางผ่านรถไฟสถานีชุมทางคลองแขวงกลั่นจังหวัดฉะเชิงเทรา
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้หมดเลยตั้งแต่จังหวะที่เนี่ยรถบัสขับมาแล้ว
ขับไปเสร็จปุ๊บข้างหน้าเนี่ยคือทางรถไฟนะคุณผู้ชมเป็นทางข้าม
เขาก็ค่อยขับข้ามไปก็ดูเหมือนจะราบรื่นดี
คือจริงจริงเลยไปเนี่ยครึ่งคันแล้วนะจะพ้นอยู่แล้วนะคะ
แล้วคุณผู้ชมดูจังหวะนี้สักพักเดียวจะเห็นนี่ค่ะ
รถไฟพุ่งมาแล้วก็ชนเข้ากลางลำรถบัสอย่างแรง
รถบัตรเนี่ยพลิกตะแคงเลยนะคะเป็นรถไฟบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะแปดโมงห้านาที
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากสถานีชุมทางคลองแขวงกลั่นแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
ที่เกิดเหตุนะคะเป็นรถบัสโดยสารยี่ห้อนิสสัน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจอดพลิกคว่ำลักษณะตะแคง
ข้ามคร่อมอยู่กับรางรถไฟมีนายบุญส่งสวนยิ้มวัยห้าสิบสี่ปี
เป็นคนขับรถบัสเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนขบวนรถไฟเนี่ยเป็นรถไฟบรรทุกสินค้าคอนเทนเนอร์ที่แปด
ดีเซลเลขที่ห้าหนึ่งศูนย์สองต้นทางคือสถานีแหลมชะบัง
มีนายวิรวัตรวรวงวัย สี่สิบเอ็ด ปีเป็นพนักงานขับรถไฟ
จุดเกิดเหตุอย่างที่บอกคุณผู้ชมห่างจากวัดที่เขาจะไปทอดกระถิ่นกันอะ
คนในรถบัสเขาเหมาจะไปทอดกระถิ่นชื่อว่าวัดบางปลานักสี่กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ จะถึงวัดอยู่แล้วนะคะแต่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวค่อยดูกันไปนะคะ
เพราะว่าเบื้องต้นได้ข้อมูลจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์
รอดชีวิตนะคะรวมถึงคนที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าก็คือรถไฟก็เปิดหวูดเตือน
แต่รถบัสคันนี้ก็เปิดเพลงค่อนข้างจะเสียงดังด้วย

แต่เนี่ยค่ะคือสภาพจุดที่เกิดเหตุ

คือทางกู้ภัยหลายหน่วยงานเลยนะคะทั้งในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็รีบมาช่วยค่ะ
แต่อย่างที่เห็นค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่สลดใจจริงนะคะ
ผู้เสียชีวิตกระจัดกระจายอยู่ในรางรถไฟ
บางส่วนอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
ตลอดทางเนี่ยค่ะประมาณสักสิบเมตรกว่า
ก็จะมีศพอยู่ตามทาง
คือบางรายนะคะต้องขออภัยคุณผู้ชมคือ
ต้องขออนุญาตอธิบายเพราะว่าสภาพศพคือขาดสองท่อน
ร่างกายฉีกขาดหัวขาด
นี่ค่ะคืออย่างสภาพศพเนี่ยจะทำให้คาดการณ์ได้ว่า
ความรุนแรงของอุบัติเหตุรุนแรงขนาดไหน
คือแรงปะทะความรุนแรงเนี่ยถึงขั้นทำให้ร่างกายขาดสองท่อนได้เลยนะคะ
ข้าวของในรถกระจัดกระจาย
และเป็นภาพสะเทือนใจก็คือต้นกระถิ่นนะคะ
คุณผู้ชมที่มีเงินติดอยู่ที่เตรียมจะไปทำบุญที่วัดนะคะ
ก็ร่วงหล่นอยู่ตรงนั้นนะคะ

คนก็ไปเก็บแล้วเขาบอกว่าจะเอาไปทำบุญให้ต่อ
ก็เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ
ภายในรถบัสค่ะพบร่างนายบุญส่ง
คนขับรถบัสเสียชีวิตนะคะ
สภาพก็คือถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับตัวรถ
ศีรษะกับแขนห้อยออกมา
อกจากนี้ก็พบผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในรถ
ชาวบ้านก็พยายามช่วยกันนำร่างออกมาแล้วก็มีคนเจ็บที่ติดอยู่ด้วยนะคะ
ก็ช่วยนำร่างกันออกมา การช่วยเหลือคนเจ็บยากค่ะ
คนเจ็บเยอะค่ะจำนวนเบื้องต้นเนี่ยเจ็บสี่สิบสองคนนะคะ
แล้วก็นอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะคะการช่วยเหลือยากมากเนี่ยค่ะ
เขาต้องไปช่วยทั้งคนเจ็บและคนเจ็บก็มีบาดเจ็บหลายระดับ
ระดับน้อยระดับปานกลางแล้วก็เจ็บสาหัสก็ต้องทยอยช่วยกันแบบนี้ค่ะ

หนูไม่รู้ว่ารู้แล้วว่าจากฉะเชิงเทราอะหนูรู้แค่นี้
นั่งนั่งนั่งนั่ง
นี่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่าการช่วยเหลือเนี่ยต้องแยกคนเจ็บตามอาการ
ทางกู้ภัยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
แบ่งเป็นสีเขียวก็คือผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสามารถเดินได้
สีเหลืองคือผู้บาดเจ็บปานกลางปฐมพยาบาลเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาล
สีแดงคือผู้บาดเจ็บสาหัสต้องรอรถพยาบาลเพื่อนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
ออกไปเกือบกิโลค่ะไปเจอหัวรถจากรถไฟบรรทุกสินค้าสามสิบตู้
ตู้สินค้ามีร่องรอยความเสียหายมีรอยฉีก
ต้องดูค่ะว่ามีชิ้นส่วนหรือมีร่างของผู้เสียชีวิต
ติดอยู่ที่ใต้รถไฟด้วยหรือเปล่านะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเบื้องต้นเป็นแบบนี้
ค่ะผู้เสียชีวิตสิบแปดศพ เป็นผู้ชายแปดศพเป็นผู้หญิงสิบศพ
นี่นะคะบาดเจ็บสี่สิบสองคนค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลสี่แห่ง
คือโรงพยาบาลพุทธโสธร สิบเก้า คน โรงพยาบาลบ้านโพ สิบ คน
โรงพยาบาลคลองเขื่อนหกคนและโรงพยาบาลเกษมราชเจ็ดคนนะคะ
หลังเกิดเหตุเราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุทันทีเลยนะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์
มีคนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าลุงตึงค่ะนายสนอสุขสำอางอายุหก
คือลุงตึงเนี่ยนั่งอยู่ที่ร้านห่างจากจุดเกิดเหตุแค่แปดสิบเมตรเองค่ะคุณผู้ชม
ลุงตึงบอกว่าช่วงเวลาประมาณแปดโมงเช้า
ก็นั่งอยู่ได้ยินเสียงรถบัสคันเกิดเหตุเนี่ยค่ะผ่านหน้าร้านไป
ได้ยินเสียงเพลงจากรถบัสนะคะ
เป็นเพลงเสียงดังลั่นเป็นเพลงเต้นเพลงสนุกสนานนะคะ
แล้วรถบัสก็ขับขึ้นทางรถไฟไป
ลุงตึงบอกว่าผมก็มองมองตลอด
เพราะผมได้ยินเสียงรถไฟมาแล้ว
ได้ยินเสียงรถไฟเปิดหวูดหลายครั้ง
ลุงตึงบอกเลยว่าผมมาใจคอไม่ดีเลย

เห็นรถบัสขับขึ้นไปบนรางรถไฟ
แล้วเห็นว่ารถไฟกำลังจะมาได้ยินเสียงหวูดรถไฟ
สักพักนึงโอ้โหมันก็เกิดเหตุจริงลุงตึงบอกนึกในใจอยู่เลยว่า
รถบัสขับขึ้นไปแบบนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นผ่านไปแป๊บเดียวนะคะ
รถไฟที่วิ่งอยู่รางที่สามเป็นรางสุดท้าย
ก่อนที่จะเข้าข้ามทางรถไฟพุ่งชนรถบัสเสียงดังมากนะคะ
ตึงบอกผมก็วิ่งไปดูภาพที่เห็นคือในรถคนเสียชีวิตเกลื่อนเลยนะคะ
ทั้งในรถทั้งกองกันอยู่ด้านนอกลุงตึงบอกว่าเป็นภาพที่สลดใจจริง
คนเจ็บหลายสิบคนพยายามจะคลานออกมาจากตัวรถและร้องด้วยความเจ็บปวด
ลุงพยายามจะช่วยแต่ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนเยอะมาก

แต่สิ่งสำคัญที่ลุงตึงต้องทำอย่างแรก
ลุงตึงบอกว่าผมต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่

แล้วรถวิ่งมาวิ่งมาปุ๊บมา

มันไม่จอดอะมันขึ้นไปเลย

เราเรานึกเลยว่าต้องโดนแน่คันนี้
นั่งมองยังนึกเลยว่าคันนี้ต้องตายยังว่าอะไรขึ้นไปขึ้นไป
ไม่ถึงนาทีเลยโดนกระเด็นไหวเลย เออเสียงเนี่ยดังไหมฮะ ก็ดังแล้วไฟมันดังอยู่แล้วแกมันดังอยู่แล้ว โอ้ยแรงมากเลยดังกระสนั่นเลย ไม่มีไม่มีมีครั้งเนี้ยครั้งใหญ่ก่อนมีแค่เล็กๆน้อยๆ ไม่หมายถึงว่าเสียงชนเนี่ย
ไม่มีสัญญามันเสียมานานแล้วหลายปีแล้ว
ไม่ไม่อยากให้เสียประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว
มีน้องอีกคนนึงค่ะที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยนะคะ
น้องวินบอกว่าตัวเองเนี่ยนั่งเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือกับเพื่อนในร้านแถวนั้นเนี่ยค่ะ
ก็ได้ยินเสียงได้ยินเสียงว่ารถบัสคันเกิดเหตุ
เปิดเพลงเสียงดังมากนะคะแล้วก็ขับข้ามทางรถไฟไป
ตอนนั้นน้องวินบอกว่าตกใจมากน้องวินคาดนะคะเป็นการคาดการณ์
คนขับรถบัสคันที่เกิดเหตุคงจะเปิดเพลงเสียงดัง
ไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟที่แจ้งเตือน
สัญญาณไฟก็ไม่ทำงาน
ที่กั้นไม่มีนะคะจุดตรงนี้ไม่มีที่กั้น

ก็เห็นรถวัดมาเปิดเพลงเสียงดังครับ
ก็ขับขึ้นไปบนรางรถไฟแล้วก็เบรกไปหนึ่งที
แล้วก็ขึ้นแล้วก็รถแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยแต่ไปไม่รอดรถไฟก็มาพอดีชน
ก็เห็นคนปีนออกมาจากกระจกที่แตก

ชาวบ้านที่ไปดูเหตุการณ์คนแรกแรกนะคะ

ภาพที่เห็นเป็นภาพที่สลดใจ
เพราะคนเจ็บพยายามคลานออกมาจากรถนะคะ
แล้วคนเจ็บก็ยังติดอยู่ในรถจำนวนมาก
แล้วเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดเนี่ยหลายสิบคน
ผู้เสียชีวิตก็นอนกองกันอยู่ที่ท้ายรถหลายสิบเป็นสิบคน

แต่ว่าเราไปคุยกับผู้บาดเจ็บกันก่อนอย่างที่คุณเขมสอนบอกว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ก็มีหลายระดับ เจ็บ เล็กน้อยเจ็บปานกลางแล้วก็เจ็บสาหัสนะคะซึ่งผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลบ้านโพประมาณสักสิบคนเราตามไปเนี่ยก็ไปเจอกับนางนิตยาเสาทองอายุสี่สิบนะคะผู้หญิงคนสวมเสื้อสีขาวเนี่ยเธอบอกเธอก็ค่ะ เป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุ

ญาติสองคนตอนเกิดเหตุ

นับจากคนขับเนี่ยคือเบาะที่๕

เพราะใกล้จะถึงวัดแล้วยังคุย
ตื่นเต้นกับเพื่อนอย่างมีความสุขกันอยู่เลยค่ะว่าเออเดี๋ยวเราจะได้ไปทำกระถิ่นกันแล้ว
หันมาอีกทีปรากฏว่าโครมรถบัสถูกชนอย่างจังแล้วอะค่ะ
จังหวะที่เธอบอกเธอหันไปดูข้างหลังคนที่นั่งข้างหลังแถวหลังเธอไปอีก
คนที่นั่งข้างหลังกลายเป็นศพไปหมดเลย
เธอบอกเธอตกใจมากรีบคลานออกมาจากรถทางหน้าต่าง
เพิ่งมารู้ทีหลังว่าตัวเธอเองก็บาดเจ็บที่หน้าผาก
แล้วก็จมูกเหมือนกันไม่รู้เลยว่าไปแทะกระแทกอะไรตอนไหน
คนที่อยู่ข้างหลังก็คือแบบ เป็นศพไปแล้วอะกองกันเลยแขนขาด ตัวคว่ำหน้าหัวแบบไปครึ่งอย่างเงี้ยมันรถมันล้มไปแล้วแล้วทีนี้ก็ หาทางออกไงเพราะรถมันคว่ำแล้วก็มุดหาทางออก ก็ไปเจอเพื่อนๆอะเต็มเลย ค่ะ
ไม่ได้หลับไม่ได้กินของเมาไม่อะไรทั้งนั้น พี่นั่งอยู่
ช่วงไหนของรถคะ พี่นั่งอยู่ช่วงกลางค่ะ ค่ะ ที่ที่ที่ไม่ได้นั่งอะพี่เออพี่เต้นกับเขาเพราะมันเป็นรถเทคเนาะ อ่าอ่า พี่ก็เต้นอยู่ช่วงกลางเขา แล้วหันมาอีกที
แล้วมัน ก็คือมันก็เต้นไปอยู่ดีๆแล้วทีนี้รถมันก็ นี่ไปเลยอะพี่ก็รู้สึกตัวอีกทีก็คือตอน มุดออกไปหาทางออกอะไร ค่ะ แล้วมันแบบหัวเราไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมั่งมัน
มีญาติของนางนิตยาที่รู้ข่าว บอกว่ารู้ข่าวจากสื่อเนี่ยนะคะ
สมุทรปราการมาที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
เพราะว่านางนิตยาเนี่ยมากับหลานอีกสองคน
ก็ถือว่าเคราะห์ดีที่ทุกคนไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ

บอกว่าตอนที่หลานบอกจะไปทำบุญเธอก็เตือนแล้วนะ
ช่วงนี้ฝนมันตกนะถนนลื่นมันอันตรายอย่าไปเลย
แต่ทุกคนก็ยืนยันบอกว่าอยากจะทำบุญ
เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไปทำบุญ

อืมแต่ก็โชคดีที่เขาไม่เป็นอะไรมาก
โชคดีค่ะคุณพระคุ้มครองแล้ว
เขาโทรไปบอกว่ารถเกิดอุบัติเหตุคนตายเยอะ

ที่เขานั่งเขาไม่ได้ลุกไปเต้นข้างหลังเขามองไปเหมือนกับเขาเห็นรถไฟมา

พยายามที่จะดันให้มันข้ามข้ามรถไฟไป
แล้วมันก็ชนตรงหัวแล้วเขาก็บอกว่ามันก็เหวี่ยงเหวี่ยงมาคือรถก็ลงตรงตรงร่องไปแล้ว
กลุ่มที่เสียชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่ส่วนไหนของรถคะ ส่วนท้ายค่ะส่วนท้ายรถแล้ว
ก็ด้านหน้าจะเป็นคนขับกับกระเป๋ารถที่เสียชีวิตด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเขาบอกว่าเสียชีวิตหมดเลยที่หลานพูดให้ฟัง
ก็มายืนมองเพื่อนที่เขาไปดูว่าเออมีใครเป็นอะไรบ้าง

เขาบอกว่าตัวขาดแล้วก็แบบมีหัวใจอะไร

คือเนี่ยจากคำบอกเล่าของผู้บาดเจ็บคือ
เหตุการณ์มันสลดแล้วก็น่าสยดสยองจริง
คือส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตเนี่ยคือคนที่อยู่บริเวณด้านหลังรถ
ซึ่งเหมือนเขากำลังเต้นกับเพลงในรถที่เปิดอย่างสนุกสนานกันอยู่
เราไปดูที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะ
มีคนเจ็บเข้ารับการรักษา สิบเก้า ราย
หนึ่งในนั้นคือนางสาวนิตยาแสงพักดีอายุสามสิบแปดปี
คนนี้ค่ะเธอบอกเธอเพิ่งเข้าทำงานได้สามเดือน
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะที่ขาขวาแล้วก็มีรอยถลอก
ถามว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่ตรงตำแหน่งไหนของรถ
ตอนนั้นเนี่ยภายในรถมันเกิดอะไรกันขึ้น
มีใครเห็นรถไฟร้องเตือนอะไรกันไหม
บอกตอนนั้นเธอเต้นอยู่
เต้นอยู่กับเพื่อนที่ชื่อกล้วย
เธอบอกเธอจำชื่อรู้จักแค่นี้ไม่ได้รู้จักชื่อจริง
เพราะเพิ่งเจอกันไปทำบุญด้วยกันครั้งแรก
ใช่กำลังยืนเต้นกับกล้วยอย่างสนุกสนานเลย
แล้วอยู่วูบไปเลยค่ะ
มารู้สึกตัวอีกทีคือที่โรงพยาบาลแล้ว
ส่วนเพื่อนเธอที่ชื่อกล้วยที่เพิ่งเจอกันในรถเนี่ย
มารู้ทีหลังว่าเสียชีวิตร่างขาดสองท่อนเลยนะคะ ตื่นมาทีนึงคืออยู่โรงพยาบาลแล้ว รู้สึกตัว ใช่ค่ะอยู่ด้วยกันหมดเลยกินอยู่ด้วยกันอยู่โรงงาน แล้วพี่เห็นสภาพพี่กล้วยไหม ไม่เห็นเลยไม่เห็นใครเลย สลบไปเลยใช่
ตัวเองตื่นขึ้นมาอยู่โรงพยาบาลเนี่ย ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นเลยมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะเสื้อผ้าเปื้อนหมดเลยหนูไม่หนูไม่รู้เลยว่าสภาพตอนนั้นหนูอยู่ยังไงไง ไปอยู่ตรงไหนรถอะ พี่ว่าหนูมึนไปหมดเลย ตัวเธอเองเธอบอกว่าใครจะว่ายังไงไม่รู้นะแต่ส่วนตัวเธอเนี่ยเธอเชื่อปาฏิหาริย์หลวงพ่อรวยช่วยให้เธอแคล้วคลาด ที่เธอแขวนอยู่ที่คอนี่นี่นี่ ค่ะ ค่ะ
เพราะเธอบอกว่าก็ยืนเต้นอยู่ด้วยกันกับกล้วยนะ เธอเนี่ยแค่บาดเจ็บเล็กน้อยที่ขา แต่กล้วยเนี่ยร่างขาดสองท่อน เธอก็เลยเชื่อปาฏิหาริย์หลวงพ่อรวยนะคะ
ส่วนนางเนธนภาจันทราผู้โดยสารรถบัสอีกคนนึง
เธอบอกว่าเธอนั่งอยู่แล้วเธอก็เห็นเลยเห็นเลยว่ารถไฟมันกำลังวิ่งมา
บอกตอนเกิดเหตุเนี่ยฝนตกด้วยค่ะรถบัสเองขับมาไม่ได้เร็วมาก
นั่งอยู่ตรงกลางหันไปเนี่ยเห็นแล้วว่ารถไฟมา
ตอนแรกเธอก็คิดว่าเออเดี๋ยวรถบัสคงจะจอด แต่สุดท้ายไม่จอดค่ะ
ตอนนั้นเธอก็สังเกตแล้วว่าไม่มีที่กั้นด้วยเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ทำไมคนขับรถบัสถึงไม่จอดรถก่อน ตัวเธอเองเนี่ย
ถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมากเธอก็มีความเชื่ออีกอะค่ะ

เธอเลยคิดว่าไอ้ไข่นี่แหละคงจะช่วยให้เธอแคล้วคลาด
แต่ตอนนี้เธอยังต้องเฝ้าญาติที่เป็นเด็กผู้หญิงนอนบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
น้องเนี่ยน่าสงสารมากน้องมากับคุณพ่อคุณแม่
แต่พ่อแม่อาการสาหัสค่ะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนี่แหละ
ตัวลูกสาวเองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้พ่อกับแม่อาการสาหัสมาก
เห็นรถไฟแล้วยังคิดในใจบอกเอ้าทำไมรถทัวร์คันนี้ไม่จอด

กำลังคิดจะแล้วก็ยังนึกว่าหรือว่าเขาจะจอดกับฉันชิดเก่งแท้
พอคิดแค่นั้นโครมเลยค่ะ
พี่เห็นมาจากรถไฟมาทางนี้ค่ะ

พวกที่รอดส่วนมากจะกลางค่ะท้ายกับหัวตาย

แต่ไม่กลางมากเหลือบมาทางท้ายหน่อยค่ะ
ปกติเลยเหมือนเขาไม่รู้สึกว่ามองไม่เห็นรถไฟ
ในความรู้สึกเราอะค่ะมันถึงได้ชน

แต่ว่าคนขับจะอยู่โซนล่างไปอย่างนี้ไม่รู้เขามองเห็นหรือเปล่า
เขาก็ชนเลยเร่งก็ไม่เร่งเหยียบเบรกก็ไม่เหยียบเบรก
คนอยู่ในรถก็เยอะค่ะคนที่เจ็บ

มันเหวี่ยงลงข้างที่พี่นั่งนี่แหละพี่ก็คืออยู่ใต้นี่แหละค่ะ
แล้วก็มันมีช่องก็เลยรอด
ก็ในกระเป๋าทำบุญเมื่อวันก่อนใส่ไปร้อยหนึ่งเขาก็มี
ใครก็ไม่รู้ให้เป็นเหรียญอะไรก็ยังไม่ได้ศึกษา
แต่ว่าตอนทำบุญกระถิ่นนี่ก็เป็นกรรมการในซองเขาก็มีหลวงพ่อพุทธโสธร
แต่ว่าเอาเอาเงินใส่แล้วก็หยิบพระออกแต่ไม่ได้พกมา
อันนี้คือใส่ซองไปแล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้

ก็อยู่ในกระเป๋าอะค่ะก็เพิ่งได้
เมืองต้นมีรายงานมานะคะว่าผู้ว่าเองก็ลงพื้นที่ไปดูแลคนเจ็บแล้ว
แล้วก็มีนายจตุรนฉายแสงนักการเมืองในพื้นที่

เพื่อไปดูแลคนเจ็บแล้วด้วยเหมือนกัน

ส่วนใหญ่คนที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุนี้จะอยู่ที่บริเวณส่วนตรงกลางของรถบัสคันนี้
คนที่อยู่ด้านหน้ากับด้านท้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเจ็บหนักแล้วก็คือผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
ผู้ราชการจังหวัดฉะเชิงเซาก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่าจุดที่นำศพของผู้เสียชีวิตไปไว้ที่นั่นน่ะนะคะ
ก็คือที่สุสานสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเศร้า
เดี๋ยวจะมีผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดมาจากที่นั่นด้วยนะคะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่าก็
ญาติญาติของผู้เสียชีวิตสามารถไปติดต่อขอรับศพได้
ที่สุสานสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเศร้า
ส่วนคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าบาดเจ็บเล็กน้อย
ก็ต้องเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพูดคุยกับผู้โดยสาร

ส่วนทางผ่านรถไฟจุดนี้ค่ะ
ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่นำแผงกั้นฉุกเฉินไปตั้งเอาไว้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยืนยันว่าทางผ่านรถไฟตรงเนี้ยคือหลายหลายจุดเนี่ยค่ะ
มันควรจะต้องมีเครื่องกั้นทางรถไฟ
ว่าทำไมไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟ
ผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะคุยกันในส่วนนี้นะคะ
ก็มีการประสานกับการรถไฟแห่งประเทศไทย
ให้ดำเนินการนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้อีกค่ะ นี้เกิดเหตุบ่อยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ช่วยชีวิตชาวบ้านชดใช้อะไรให้เขาพอใจ การจราจรทำให้เร็วเนาะให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็วแล้ว
ก็ต้องมาวิเคราะห์นะครับว่าจุดเสี่ยงตรงนี้จะไม่ให้เกิดเหตุอีกต้องทำอย่างไรนะรบกวนท่านอย่างนี้นะครับ ทีนี้ค่ะทางผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
ก็ต้องมาตอบคำถามในประเด็นนี้นะคะ
นายนิรุธมณีพันธ์ซึ่งก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยเหมือนกัน
ตอบคำถามนักข่าวเอาไว้แบบนี้นะคะ
บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจากการสอบถามในมุมของคนขับรถไฟนะคะ
คือคนขับรถไฟเขาก็พยายามยับยั้งไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอย่างเต็มที่
คนขับรถไฟเขายืนยันว่าเขาเปิดหวูดสัญญาณเตือนตลอด
เปิดไฟเตือนตลอดแต่คนขับรถบัสอาจจะไม่ได้ยิน
สำหรับทางผ่านรถไฟทางผ่านรถไฟตรงนี้เนี่ยไม่มีที่กั้นจริงค่ะ

เนื่องจากว่าสถานีนี้ไม่ได้ถูกขึ้นทะเบียนให้ต้องมีไม้กั้น
อันนี้ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกนะคะ
แต่เดี๋ยวจะต้องไปดูข้อที่จริงประกอบด้วย
ว่าจุดตรงนี้มีสถานะยังไงควรต้องมีไม้กั้นหรือไม่
เป็นหน้าที่การรับผิดชอบของใคร
แต่จากการสังเกตเบื้องต้น
ข้างทางรถไฟมีรั้วกั้นมีสัญญาณเตือน
แต่อาจจะด้วยความจำเป็นหรือวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ทำให้มีถนนตัดขึ้นมาตรงจุดนี้เดี๋ยวรายละเอียดจะไปพิจารณาเพิ่มเติม
คำถามที่ว่าแล้วสัญญาณไฟจะใช้ได้หรือเปล่า
ตรงนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะคะ
ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน
เพราะมีแค่คำบอกเล่าจากหลายฝ่าย
แต่อย่างน้อยที่เห็นทางกายภาพที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
มีป้ายเตือนมีแค่ป้ายเตือนค่ะไม้กั้นไม่มี
ดังนั้นถ้ามีแค่ป้ายเตือนท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่า
ก็เป็นเรื่องที่ผู้ขับขี่จะต้องระวังเนี่ยมีป้ายลักษณะแบบนี้ค่ะ
จะต้องระวังเวลาต้องข้ามทางรถไฟตรงนี้ปัญหาทางตัดทางรถไฟแบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นปัญหาที่เคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงนะคะเราเล่าข่าวในลักษณะแบบนี้หลายรอบ
ก็ภาครัฐก็จะต้องมาคุยกันอย่างจริงจังนะคะ

ว่าการรถไฟบอกเดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ
ทาง คนขับรถเองเนี่ยก็พยายามได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่
ในการในการที่จะลดอุบัติภัยนี้
ในการทั้งดึงดึงเบรกฉุกเฉินนะครับแล้วก็เปิดบูด
นะครับแล้วก็มีเราจะมีแสงมีไฟวาบนะครับ
มีไฟ มีไฟให้ให้เตือนทุกอย่างแต่ ก็คงจะเป็นเพราะว่าทางคนขับเองอาจจะไม่ได้ยินหรืออาจจะไม่ได้เห็นนะครับ
หรืออาจจะไม่ทันระวังนะครับสถานีนี้เนี่ยไม่ได้ถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นจุดตัดที่ที่เป็นจุดตัดที่ต้องมีไม้กั้นนะครับเป็นนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องที่จะต้องไป ดูข้อเท็จจริงกันต่อไปว่า
ว่าจริงแล้วจุดอย่างนี้เป็นจุดที่มีสถานะเป็นยังไงกันแน่
อยู่สถานะอย่างนี้ควรต้องมีไม้กั้นหรือว่าควรจะมีไม่ควรมีไม้กั้น
แล้วเป็นหน้าที่ของใครที่จะต้อง ทำให้มีไม้กั้น
คุณผู้ชมได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปแล้วนะคะ ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็จะเห็นเป็นจังหวะที่กล้องเนี่ยไล่ตามหลังรถบัส แล้วก็ขับข้ามรางแล้วก็เห็นจังหวะที่โดนชนจนรถบัสเนี่ยถูกเหวี่ยงแล้วก็ล้มตะแคง แต่เดี๋ยวเราทำภาพเป็น immersive graphic จำลองให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกมิติอีกมุมนึงให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าการมา
รถบัสและรถไฟจนถึงจุดที่เขาชนกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแบบไหนนะคะ รถบัสโดยสารคันนี้เนี่ยหมายเลขทะเบียนก็คือ สามศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ดหก พระนครศรีอยุธยานะคะเป็นรถพัดลม
บรรทุกผู้โดยสารมาประมาณหกสิบคนจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
จะเดินทางไปทอดกระถิ่นที่วัดบางปลานักตำบลหนามแดงอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
ใช้เส้นทางถนนบ้านบางหมู่บ้านเกาะดอนนะคะ ซึ่งเส้นทางนี้ต้องข้ามผ่านทางรถไฟที่สถานีรถไฟคลองแขวงกลั่น
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าทางผ่านหรือจุดตัดทางรถไฟตรงนี้มีการติดตั้งป้ายและสัญญาณไฟเตือนแต่มันไม่ทำงานค่ะ
ข้ามจุดตัดก็จะต้องมีการมองซ้ายมองขวาเป็นปกติเวลาเราข้ามทางรถไฟนะคะ
ส่วนรถไฟที่จะสัญจรผ่านก็จะมีการเปิดบูดเตือนเสมอ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็คือประมาณแปดโมงเช้า
ชาวบ้านเห็นว่าขบวนไฟรถไฟบรรทุกตู้สินค้าสามสิบตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
กำลังจะเคลื่อนผ่านจุดตัดเพื่อเข้ากรุงเทพแล้วก็เปิดวูเตือนแบบนี้
เสียงค่อนข้างดังแต่รถบัสเองน่าจะไม่ได้ยินเสียงหวูดเตือน
เพราะก็เปิดเพลงเสียงดังและคนในรถก็เต้นอย่างสนุกสนานอยู่เหมือนกัน
นี่ค่ะ ภาพเหตุการณ์ที่เราจำลองมาได้ก็คือลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็สอดคล้องกับการให้สัมภาษณ์ของผู้โดยสารบนรถบัสนะคะ
นางเนธนภาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยฝนตก
รถวิ่งไม่ได้เร็วมากขับมาเรื่อย

ว่าคิดว่ารถบัสจะจอด
เพราะเธอมองเห็นว่ารถไฟกำลังวิ่งมา
แต่รถบัสก็ไม่จอด

ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าเป็นทางผ่านที่ยังไม่ได้รับอนุญาต
ก็อย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่ามันเป็นการตัดทางผ่านรถไฟสามราง
ถึงแม้พนักงานขับรถไฟเขาจะปฏิบัติตามข้อบังคับ
ก็คือการเปิดวูดเตือนก่อนจะถึงจุดตัดแล้วก็ตาม
แต่ระยะเนี่ยมันกระชั้นชิดมากเลยไม่สามารถหยุดขบวนรถได้ทัน
ซึ่งขบวนรถไฟแต่ละขบวนถ้าวิ่งมาด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ

ถ้าใช้วิธีการเบรกปกติจะต้องมีระยะในการเบรกประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะคุณผู้ชม

และยิ่งถ้าบรรทุกของน้ำหนักที่ลากมาเนี่ยยิ่งมีมากก็ยิ่งเบรกยาก
เพราะฉะนั้นขบวนรถสินค้าส่วนใหญ่จะวิ่งด้วยความเร็วเนี่ย
ไม่ค่อยเกินเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
สำหรับการสรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ก็คงจะต้องรอการสอบสวนจากทางการรถไฟแล้วก็ตำรวจนะคะ
ต้องดูแหละว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
รถไฟวิ่งมาด้วยความเร็วที่เท่าไหร่ตอนเกิดเหตุวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่
ความเร็วรถบัสอยู่ที่ สี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่า
นั้นไม่พบการวิ่งความเร็วเกินไม่พบชั่วโมงการทำงานเกินในวันเกิดเหตุ
ก็คือ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ โดยขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าคอนเทนเนอร์ที่ แปดห้าสอง เนี่ย
เป็นรถจากดีเซลไฟฟ้าผลิตจากประเทศจีน เป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่การรถไฟใช้งานอยู่ด้วยนะคะ
น้ำหนักกดเพลาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ตัน ความเร็วสูงสุดของรถทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และความเร็วสูงสุดที่กำหนดในการทำขบวนก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมก็ยังส่งข้อความมาต่อเนื่องเลยจริงนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของไม้กั้นทางรถไฟนะคะ
ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ต้องสำรวจกันอย่างจริงจัง
ว่าจุดไหนที่เป็นจุดตัดทางรถไฟในลักษณะแบบนี้
แล้วควรจะป้องกันควรจะมีไม้กั้น
ควรจะมีไฟทุกจุดตัดทั่วประเทศเลยไหม

เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบเรื่องนี้มาให้นะคะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวไปดูภาพการช่วยเหลือค่ะ

กู้ภัยจากหลายหน่วยงานในจังหวัดฉะเชิงเซาคือกู้ภัยเข้ามาเป็นร้อยคนเลยนะคะ

มาช่วยกันลำเลียงศพออกจากจุดเกิดเหตุ
เพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าลำบากค่ะ
พื้นที่คับแคบนะคะก็ต้องวางแผนในการนำคนเจ็บ
ลำเลียงส่งคือหนึ่งคันรถ
ก็คือจะมีหนึ่งคนลำเลียงกันแบบนี้เลยนะคะหนึ่งต่อหนึ่ง
พอลำเลียงคนเจ็บเสร็จเนี่ยค่ะ

มาวางเรียงกันภายในเต็นต์ริมทางรถไฟที่จุดเกิดเหตุ
แล้วค่อยทยอยเคลื่อนย้าย
ไปที่สุสานสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉัดเชิงเศร้า
ชาวบ้านบอกว่านี่ถือเป็นอุบัติเหตุที่มีความสูญเสียมากที่สุดนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเคยนะคะเคยมีอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้
ประมาณสามครั้งได้แต่ไม่ได้หนักแบบนี้
เป็นแค่ลักษณะของการเฉียวชน
ครั้งนี้เนี่ยเสียชีวิตมากถึงสิบแปดศพนะคะ
หลังจากเคลื่อนย้ายคนเจ็บและร่างของผู้เสียชีวิตเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ประสานรถเครนขนาดใหญ่เลยค่ะสองคัน
เข้ามาในพื้นที่ยกรถบัสออกจากทางรถไฟค่ะ
ก็ใช้โซ่ใช้สลิงนะคะยึดติดกับตัวรถบัส
แล้วก็ยกออกไปที่บริเวณริมทางรถไฟ
นี่นะคะมีรถเครนมายกรถบัสออก
ทั้งกู้ภัยทั้งทหารจิตอาสา
ก็ไปเก็บเศษซากของรถของใช้ผู้โดยสารที่กระจัดกระจายอยู่เต็มเลยค่ะ
ก็สามารถกลับมาเปิดใช้เส้นทางรถไฟได้ตามปกติช่วงบ่ายสองโมงนะคะ
คุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งคอมเมนต์มาเหมือนกันนะคะว่า
เวลามีคณะจะเป็นรถตู้จะเป็นรถบัสไปทอดกระถิ่นไปทำบุญกระถิ่นอะไรยังไงทีไรเนี่ย
มีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นทุกทีเลย
ซึ่งทีมข่าวเราเนี่ยก็ไปที่วัดบางปลานัก
จุดหมายปลายทางของรถบัสคณะกฐินคันนี้ที่เกิดอุบัติเหตุ
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สี่กิโลเมตรนะคะ
นี่ค่ะสภาพที่วัดเนี่ยเต็นท์หลายหลังยังถูกตั้งรอรับคณะบุญอยู่เลยอะ
คุณนฤทธิก็ไปพูดคุยกับพระอาจารย์กิจพระลูกวัดนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงวันนี้เนี่ยเป็นงานทอดกระถิ่นของวัด
ที่ตั้งใจจะจัดขึ้นก็ถือเป็นวันสำคัญของทางวัดเลยค่ะ
เพราะว่าปีนึงเนี่ยจัดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมาเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุแล้วก็มีการสูญเสียเกิดขึ้นมากขนาดนี้นะคะ
ก็เรากำหนดอยู่แล้วไงกำหนดเราต้องทอดกระถิ่นวันนี้
เพราะปียังมีแค่ครั้งเดียวเดือนเดียวเท่านั้น
ถือว่าใหญ่ด้วยใช่

ก็คือตอนเช้าก็ยังคุยกันอยู่เลยทางญาติเขาน่ะ

กำลังจะออกมาจากนู่นเนี่ยคือว่าแวะรับระหว่างลายทางไปอย่างเงี้ย
แต่มันอีกหน่อยเดียวกี่กิโลถึงวัด

ประมาณ มันเกิดเหตุแค่ตรงเนี้ย
ทางด้านนายสมศักดิ์ขาวยั่งยืนลูกศิษย์วัดบางปลานักก็บอกนะคะ
ปกติแล้วเนี่ยเจ้าภาพงานกระถิ่นส่วนใหญ่
มักจะเช่ารถสองแถวหรือไม่ก็ขับรถยนต์มาร่วมงานกันเอง
แต่ปีนี้ไม่รู้ทำไมพิเศษกว่าปีอื่นค่ะ
เจ้าภาพจะรวบรวมเงินบุญมาได้เยอะ
ก็เลยเปลี่ยนจากเช่ารถสองแถวหรือขับมาเอง
เป็นเหมารถบัสมากันเองเพราะว่ามีคนร่วมบุญเยอะกว่าทุกปี
ก็ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
ทุกครั้งที่จะมาร่วมงานบุญกระถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่
เขามักจะใช้เส้นทางหลักสายสุวินทวงกัน
แต่ปีนี้เห็นว่ามันมีทางลัดได้ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนเส้นทางพอดีปกติก็ไม่ได้ใช้เส้นทางนี้หรอก
คนขับรถบัสเองก็อาจจะไม่ชินเส้นทางด้วย
ก็เลยไม่ได้มองซ้ายมองขวาให้ถี่ถ้วน

ปีนี้ก็ถือเป็นงานบุญกระถิ่นที่เงียบเหงา
แล้วก็เศร้าสลดกว่าทุกปีเลยค่ะ มันก็เศร้าลงกว่าทุกปีไง มันมันมาได้ยินข่าวญาติกันตรงนี้มีเป็นญาติกันมาด้วยอะไรเงี้ย ก็มีญาติบางคนรออยู่ มาบางคนก็รออยู่นี่แล้วไงก็เขาก็เสียใจไงเขา
ยังมาไม่ถึงกันทำบุญน่ะสิ ยังไม่ทันได้ไปทำบุญกันนะคะ
ก็มาเกิดเหตุนี้ที่สุสานสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเซาค่ะ
ที่จุดนี้ค่ะกู้ภัยลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมด

เจ้าหน้าที่ก็ทำการรวบรวมบันทึกรายชื่อ

จากการตรวจสอบหลักฐานเอกสารประจำตัวในที่เกิดเหตุของผู้เสียชีวิตทั้งหมด
เขาก็รวบรวมเอาไว้แล้วก็จดเอาไว้บนกระดานนี่คือ
ความรู้สึกของญาติผู้เสียชีวิตนะคะ
คือพอผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่าญาติญาติเนี่ยไปติดต่อขอรับศพได้ที่นี่
ญาติญาติไปกันไปดูชื่อไปดูเอกสารยืนยันตัวตนของผู้เสียชีวิต
แล้วความรู้สึกของญาติแต่ละคนนะคะคุณผู้ชม
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่นนะคะ
ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับญาติของผู้เสียชีวิต
นางประคองศรีทายุห้าสิบหกค่ะ
เป็นป้าของนางสาวนิดาวันคำมลาวัยยี่สิบห้า
นางสาวนิดาวันนี่เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่ารู้ข่าว
เห็นว่ามีชื่อหลานสาวเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ป้าตกใจมากนะคะสงสารหลานสาวมาก
คิดเลยว่าหลานสาวต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
หลานสาวเนี่ยมีลูกยังเล็กอยู่เลย
ลูกอายุแค่สี่ขวบฝากให้แม่เลี้ยงอยู่ที่จังหวัดกาลสิน
หลานสาวทำงานเป็นพนักงานโรงงานนะคะทำงานได้ห้าปีแล้ว
ไปทำบุญทอดกระถิ่นกับเพื่อนร่วมงานสามีไม่ได้ไป
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะภาพขวามือนะคะนางสาวนิดาวันนะคะ
แต่คุณป้าบอกว่าก็อาจจะเป็นเคราะหกรรมด้วย
แต่มันเร็วเกินไปที่มาเสียชีวิตในวัยแค่ยี่สิบห้า
แต่เบื้องต้นก็ขอบคุณหน่วยงานต่างที่ช่วยเหลือค่ะ
ชอบค่ะ เห็นไลฟ์สดไม่นึกว่าจะมีหลานตัวเอง ได้ยินข่าวว่ามีหลานตัวเอง ป้าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
เขายังเล็กอยู่ เขาทำมาหากินเนอะ ต้องพากแม่พากลูกกันอย่างนี้ไม่

จะพูดยังไงดี ถึงข่าวเคาะของเขามั่ง เขามาแค่นี้จ้ะมันเร็วเกินไป เราก็ทำใจไม่ได้ไง คุณผู้ชมคะอีกครอบครัวหนึ่งค่ะครอบครัวพาไทยสงฆ์ จากจังหวัดสมุทรปราการที่เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทรา
ไปรับร่างของผู้เสียชีวิตไปยืนยันตัวบุคคล เสียชีวิตสองคนค่ะสำหรับครอบครัวนี้นะคะ
และน้องสาวคนเล็กคุณสุพัฒน์สอนแววอุ้ยหรือกล้วยอายุยี่สิบแปดค่ะ
ไม่ได้ค่ะ แม่ไม่กล้าดูศพลูกเลยเห็นแต่พ่อแขนก็รู้แล้ว
มาพร้อมกันด้วยไปพร้อมกันเลยไวมาก
ไม่ไม่ทันตั้งตัวเจอหน้าลูกครั้งแรกตอนเช้าทีเดียวเลย
ไม่ไม่ค่ะเพราะเขาก็เสียเหมือนกันคนขับเขาก็เสียเหมือนกัน
ก็คงเป็นประมาทหรืออะไรทุกอย่างก็ช่างเขาเขาก็ตายเหมือนกัน
ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะเพราะเราสูญเสียเรา
อยากให้คนอื่นเป็นเหมือนอย่างเราอะค่ะมันหนักอะค่ะหนักมาก
อย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
คนขับรถบัสเสียชีวิตนะคะ และนี่ค่ะลูกชายของคนขับรถบัสค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยก็ไปรับศพนะคะคุณพ่อลูกชายบอกว่าเสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้คือหลายคนเนี่ยมองว่าเพราะพ่อขับรถไม่ดีหรือเปล่า
ไม่ดูทางหรือเปล่าเปิดเพลงเสียงดังจนทำให้ไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟหรือเปล่า
ลูกชายบอกว่าพ่อขับรถมายี่สิบปีไม่เคยเกิดเหตุร้ายอะไร

แล้ววันนี้จริงด้วยจริงแล้วเนี่ย พ่อบอกกับลูกชายว่าไม่อยากรับงานนะคะ
คือมีความรู้สึกแปลกไม่อยากทำงานไม่อยากรับงานไม่อยากออกมาขับรถเลย
แต่ก็รับงานไว้แล้วก็เลยออกมาขับรถแต่กลายเป็นว่ามาเกิดอุบัติเหตุนี้
เนี่ยค่ะแล้วก็คนขับรถบัสคือเสียชีวิตค่ะที่อะค่ะ

เพราะ

อยากจะมาอะไรอย่างเงี้ยครับ

เสาร์ไม่ได้มาหาวันอาทิตย์วันนี้เกิดเหตุครับ

มันไม่มีใครอยากให้เกิดนะ
พ่อผมก็ตายเหมือนกันพี่ รถอีกคันนึง

บางคนเขามาว่าเปิดเพลงเสียงดังมั่ง

เกิดจากความประมาทของคนขับบ้างอะไรอย่างนี้

คือพ่อผมก็เป็นคนขับขับรถพาคนอื่นมา
พูดตรงนะพี่พาคนอื่นมาตายด้วยอะไรอย่างนี้

ถ้ามาดูที่เกิดเหตุจริงแล้วมันมองไม่เห็นนะ
แล้วทัศนวิสัยรถบัตรกับรถเก่งรถกระบะไม่เหมือนกันนะพี่

อันนั้นผมผมไม่ได้โทษใครหรอกนะพี่

ก็มีญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเดินทางไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ลงบันทึกประจำวันแล้วก็มีการดำเนินการ
เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารในการรับศพ
ทางตำรวจที่ดูแลคดีก็ได้สอบปากคำไปแล้วสิบแปดปาก
สืบสวนคนขับรถไฟเพิ่มเติมว่าเป็นเหตุประมาทร่วมกันหรือเปล่า
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุไม่มีไม้กั้นด้วยนะคะ
แล้วก็ช่วงเกิดเหตุฝนตกหนักด้วย
ทัศนวิสัยในการมองเห็นค่อนข้างแย่
คนขับรถบัสและคนขับรถไฟ
ก็จะต้องลองดูว่าสองฝ่ายนี้มีลักษณะในการเกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุเป็นยังไงคนขับรถบัสเสียชีวิตไปแล้ว
เมืองต้นตำรวจบอกว่าก็ต้องคุยกับคนขับรถไฟอย่างละเอียดนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะลองมาฟังเรื่องราว
แล้วก็เรื่องเล่าของสถานีรถไฟตรงนี้กันหน่อย
ค่ะคือชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังกันนะคะว่า
ถ้าไปพูดถึงในแง่มุมความเชื่อเนี่ยนะ
ชาวบ้านคนหนึ่งในพื้นที่เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
สถานีรถไฟนี้เนี่ยสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือก็คือ สิบหก ปีที่แล้ว
สร้างสร้างไปเนี่ยยังไม่ทันจะสร้างเสร็จก็ถูกยกเลิกใช้งานอย่างไม่รู้สาเหตุค่ะ
สถานีรถไฟนี้ก็เลยกลายเป็นสถานีร้าง
ไม่มีแม้แต่เจ้าหน้าที่สถานีหรือว่าใครอยู่ประจำสถานีเลยในช่วงที่ผ่านมา
แถมก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนถึงชาญชาลาเนี่ยนะคะ
ทางข้ามรถไฟตรงนี้ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว
ญาติของชาวบ้านที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากเหตุรถไฟชนจนศีรษะหลุดมาแล้วเหมือนกัน
และครั้งนี้เนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ย
มีเกือบยี่สิบศพอะซึ่งก็ถือว่าเยอะมาก
และที่สำคัญเขาบอกว่าให้สังเกต
ที่เสาบริเวณระหว่างสะพานลอยของสถานีรถไฟ
มันมีหมายเลขเขียนอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณนฤทธิ์พาไปดู
เนี่ยค่ะมันมีหมายเลขสิบสามเขียนเอาไว้ซึ่งถ้าเอาตามความเชื่อโบราณคนไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เลขสิบสามเขาบอกเป็นเลขอาถรรพ์เพราะว่าถ้ากลับด้านปุ๊บเนี่ยมันจะอ่านว่าผีได้
เขาก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าแต่ตัวของชาวบ้านรายนี้เขาก็เล่าบอกว่า
ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นคงมาเขียนเอาไว้เอง
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปมีส่วนมากน้อยแค่ไหน ทีแรกมันเป็นศาลาน้อยๆอยู่ตรงนู้น อ่าแล้วเขาขยับมาตรงนี้ทำสถานีใหญ่อ่าแต่ก็ไม่มีคนพนักงานอะไรมาทั้งสิ้น ทำไมมันถึงโดนทิ้งให้ปล่อยร้างอะครับ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เรื่องนี้เรื่องภายในผมไม่รู้หลายหลายเที่ยวแล้วแต่มีไม่ใหญ่แบบครั้งนี้ ส่วนมากจะ ใหญ่ที่สุดส่วนมากจะเป็นแค่รถปิกอัพ รถเก๋งแบบนั้นเอง ครั้งนี้ถือว่าใหญ่ที่สุด ครับ
ที่แบบไม่รู้ทางแล้วขึ้นมาโดยที่รถมาไม่หันซ้ายหันฝา
เพราะทางตรงนี้มันต้องเปิดให้เห็นองศามันทั้งหมดใช่ไหมครับ
บางทีมันเขาไม่มาทำไม่มาเปิดกันไง
เขาแก้กันตรงที่ปลายเหตุต้องขึ้นมาจ่อจนรถแทบจะเฉียวอะ

นี่สามนี่เด็กวัยรุ่นมั้งแก๊งวัยรุ่นหรือเปล่าผมไม่รู้
แต่สะพานนี้รถไฟชนคอขาดญาติผมเองด้วย
นี่นี่สถานีเก่าเลยเลยทางนี้ไปหน่อยนึง
นิดเดียวอ่าเลยทางเนี้ยไปหน่อยนึง
ญาติผมอะโดนคอขาด หัวอยู่ตรงกอเตยตัวอยู่ในคลองญาติผมเองเลย
แต่ชาวบ้านเขาก็พูดนะว่าเออไอ้การแก้ปัญหาที่มันเคยผ่านมาเนี่ย
มันปลายเหตุหรือเปล่ามันต้องแก้ที่ตรงไหนกันแน่
เราส่งคุณนฤทธิบุกเข้าไปในสถานีรถไฟไปสำรวจดูนะคะ

คือมันคือสถานีรถไฟที่ยังสร้างไม่เสร็จจริง
เงียบสนิทร้างเลยนะคะ
แต่มีร่องรอยเสื้อผ้าแล้วก็ที่นอนเก่าอยู่ข้างใน
ก็คิดว่าอาจจะมีคนเร่ร่อนมาอาศัยหลับนอนอยู่ในนี้ค่ะ
ส่วนช่วงเย็นก็มีชาวบ้านเดินทางมาดูตามรางทางรถไฟนะคะ
ก็มาหาชิ้นส่วนอวัยวะผู้ตายที่อาจจะหลงเหลืออยู่ตามซอก
ตามใต้ชาญชาลาที่เจ้าหน้าที่อาจจะยังเก็บไม่หมดนะคะ
ซึ่งจากที่ทีมข่าวเราเดินสำรวจนะคะ
ก็ยังคงมีรอยเลือดแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิตเนี่ย
กระเด็นติดขอบทางรางรถไฟตลอดเส้นทางกว่าสามร้อยเมตร
ไล่ตั้งแต่จุดที่ชนไปเลยค่ะ อืมค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องของความเชื่อก็เป็นมุมหนึ่งนะคะ
แต่อยากจะให้ดูเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
เรื่องของประกันสังคมสำหรับทางครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะคะ
คือนายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์โคศกสำนักงานประกันสังคม
พร้อมด้วยนางสาวปริชัดจันอำภัย
หัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดฉะเชิงเทรา
ลงพื้นที่ไปประสานกับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ไปพูดคุยเกี่ยวกับสิทธิผู้ประกันตนที่จะได้รับกรณีเสียชีวิต
ทุกรายจะได้รับเงินค่าทำศพห้าหมื่นบาท

แต่ละรายก็จะได้ไม่เท่ากัน
ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการส่งสมทบของแต่ละคน
และเงินสะสมของประกันสังคมตามที่สะสมไว้ค่ะ
ก็เป็นทีมจากศูนย์ปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์นะครับเพื่อเฝ้าระวังเพื่อเฝ้าระวังเพื่อผู้ประกันตน
ซึ่งศูนย์นี้เนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมได้ตั้งขึ้นมา
เพื่อที่จะเป็นหน่วยหน้าที่จะออกมา ชี้แจงข้อมูลข่าวสาร
หรือออกไปปฏิบัติการให้ได้ข้อมูลโดยเร็ว
ได้จ่ายสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนได้โดยเร็ว
ได้ประสานงานให้กับทายาทของผู้ประกันตนได้โดยเร็ว
ซึ่งในวันนี้อาจจะบางศพถ้าเราทราบแล้วเนี่ย
แล้วยังไม่มีทายาทมารับเนี่ยเราทราบที่อยู่ที่อะไรเนี่ย
เราก็จะประสานไปยังจังหวัดนั้นด้วย
จากตัวเลขผู้เสียชีวิตเบื้องต้นที่บอกว่ามีทั้งหมด สิบแปด ศพเนี่ยนะคะ เป็นผู้ประกันตน สิบ ราย ส่วนอีก แปด รายมีอาชีพอิสระ ไม่มีสิทธิ์ประกันสังคมนะคะ
แต่ว่าในส่วนของตัวเลขผู้เสียชีวิตที่แท้จริงเนี่ยเดี๋ยวรอครู่เดียว
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่
เดี๋ยวจะรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางญาติญาติเองก็ทยอยไปรับศพคณะกฐินที่เสียชีวิต
อย่างที่คุณเขมสอนบอกคุณระวีการแก้ววิจิตเนี่ยอยู่ที่นั่นแล้ว
ติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนอื่นนะคะดิฉันก็ต้องขอเป็นตัวแทนจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ในการแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตทั้งสิบเจ็ดรายนะคะ
จากเหตุการณ์รถไฟชนรถบัตรที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ
ซึ่งจุดที่ที่ฉันยืนรายงานอยู่ณขณะนี้นะคะ
ก็คือบริเวณของสุสานสมาคมสงเคราะห์การกุศลจังหวัดฉะเชิงเซา
ซึ่งจุดนี้นะคะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซา
ได้มีการลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตมารวมกันอยู่ที่นี่ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะคะ

ก็ยังคงเห็นนะคะว่ามีร่างของผู้เสียชีวิตนะคะที่ตรวจสอบแล้ว
พบว่าเป็นชาวเมียนมาจำนวนหกรายค่ะรวมอยู่ที่นี่นะคะ
ล่าสุดทางญาติก็ยืนยันแล้วค่ะว่าจะส่งตรวจไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ตามขั้นตอนของกฎหมายแรงงานค่ะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนะคะที่มีญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศล
ตามพิธีทางศาสนาแล้วนั้นก็มีจำนวนสิบเอ็ดศพด้วยกันค่ะ
โดยบรรยากาศตลอดทั้งวันที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะจนถึงณเวลานี้
มีญาติมายืนยันอัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตจนครบหมดแล้วนะคะ
ซึ่งทุกคนที่มาดูศพผู้เสียชีวิตก็ร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
บางคนนะคะก็เป็นลมล้มพับจนมีญาติรวมไปถึงกู้ภัย
ต้องคอยพยุงและปฐมพยาบาลกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
นายวสันปันทโชธนะคะกู้ภัยฉะเชิงเซาได้ให้ข้อมูลกับเราค่ะว่า
เมื่อช่วงเช้าที่แจ้งไปว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ทั้งหมดสิบแปดศพนั้นซึ่งตอนนี้ล่าสุดมีการยืนยันออกมาแล้วนะคะว่า
ตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดมีจำนวนสิบเจ็ดศพด้วยกันค่ะ
ส่วนเหตุผลที่นับได้สิบแปดศพนั้นเนื่องจากช่วงที่เก็บศพไปนั้น
มีศพหนึ่งศพค่ะพบเพียงแค่ท่อนบนและอีกศพหนึ่งนะคะพบเพียงท่อนล่างค่ะ
ซึ่งเมื่อนำมาตรวจสอบแล้วพบว่าศพทั้งสองท่อนนั้นน่าจะคือบุคคลคนเดียวกันน่ะนะคะ
โดยศพที่ขาดครึ่งคือศพของนางสาวรจนาซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้นำศพดังกล่าวไปตรวจพิสูจน์ทราบที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
เนี่ยสรุปล่าสุดเลยนะครับ จากที่เมื่อเช้าแจ้งไป สิบแปด ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เป็น สิบเจ็ด ราย
สาเหตุที่เป็นสิบเจ็ดลายเนี่ยเพราะว่าเคสเมื่อเช้าเนี่ยมีศพหนึ่งที่มีแค่ครึ่งบน และอีกหนึ่งศพมีแค่ครึ่งล่าง
ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่า สองศพเนี่ยเป็นศพเดียวกัน แล้วตอนเนี้ย ทางเจ้าที่ของทางโรงพยาบาลพุทธโสธรเนี่ยทำการชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นเนี่ย
ก็ผลสรุปว่าครึ่งบนกับครึ่งล่างเนี่ยน่าจะเป็นศพเดียวกัน
สรุปว่าตอนนี้คือสิบเจ็ดลาย
คุณหมอจะบอกเกือบจะทุกศพว่าศพเนี่ยถูกแรงกระแทก แรงกระแทกอย่างรุนแรง
จนทำให้ร่างกายเนี่ยมันมีการขาดหรือสภาพศพที่มันไม่น่าดู
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
ก็ยังมีเพื่อนของนางสาวรจนาให้ข้อมูลกับทีมข่าวค่ะว่า
ช่วงที่เกิดเหตุนั้นนางสาวรจนาได้โทรมาบอกกับญาติค่ะว่าถูกรถชนนะคะ
ให้ไปดูที่เกิดเหตุด้วยญาติก็เลยรู้นะคะ
แต่พอไปถึงกลับไม่เจอร่างของนางสาวรจนาค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกนะคะที่ทีมข่าวได้รับทราบมาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ
แล้วก็ตัวของญาติก็มาทราบอีกทีว่านางสาวรจนานั้นถูกรถชน
แล้วก็ร่างขาดสองท่อนเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางด้านของนายจตุรนฉายแสงอดีตนักการเมืองในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็ได้มีการมาบริจาคลงศพให้กับ กู้ภัยในจำนวนสิบแปดโลงด้วยนะคะ
ซึ่งก็จะมีญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมายืนยันตัวตนของผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
รวมไปถึงญาติของผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวเมียนมาก็มาถึงแล้วก็ถึงกับร่ำไห้อย่างหนักนะคะ
เมื่อทราบว่าเพื่อนร่วมงานด้วยกันที่เป็นชาวเมียนมา
แล้วก็คนใกล้ชิดต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของญาติผู้เสียชีวิตที่เดินทางมารับศพไปแล้วนั้นนะคะ
หลายคนส่วนใหญ่ก็ไม่ติดใจการเสียชีวิตนะคะ
จึงเดินทางมารับศพไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาค่ะ
แล้วก็ล่าสุดณขณะนี้ในจุดเกิดเหตุนะคะก็มีเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ลงพื้นที่มาติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างในจุดเกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ

รายงานจากสุสานสมาคมการกุศลสงเคราะห์จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ

ก็เบื้องต้นสรุปยอดผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย

แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกหลายรายที่รักษาตัวอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เราต้องตามความคืบหน้าให้ค่ะ
เดี๋ยวติดตามกันได้ต่อในช่วงข่าวต่อไปและวันพรุ่งนี้
หนึ่งก็คือเรื่องของรถบัสเปิดเพลงเสียงดังจริงหรือไม่

ก็คือเรื่องที่คุยกันมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นรายการเรื่องของไม้กั้นทางรถไฟ